แค่วันแรกของเจ็ดวันอันตรายเมื่อวานนี้
ก็เกิดอุบัติเหตุหนักเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ายอดตอนนี้ที่รายงานล่าสุด
ก็คือวันแรกของ เจ็ด วันอันตรายวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
เกิดอุบัติเหตุขึ้น สี่ร้อยหกสิบแปด ครั้ง
แล้วก็เสียชีวิตสี่สิบหกศพนะคะ
รวมถึงมีคนเจ็บสี่ร้อยแปดสิบสองราย
ทีนี้มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่ละพื้นที่กันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
ไปเริ่มต้นที่ลบบุรีกันก่อนเลย
ลบบุรีรถไฟชนกับรถตู้โดยสาร
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพนะคะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนสายลบบุรีวังม่วง
เป็นจุดตัดทางรถไฟในพื้นที่ตำบลหนองบัว
ที่อำเภอพัฒนานิคมที่จังหวัดลบบุรีค่ะ
ในที่เกิดเหตุก็ไปเจอกับรถตู้โดยสาร
สภาพด้านข้างฝั่งซ้ายมันพังเสียหายหมดเลยคุณผู้ชม
และมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งหมดสี่ศพ

คือคนเจ็บกระเด็นตกไปในป่าย่าที่อยู่ข้างทาง
อยู่ห่างจากตัวรถสักประมาณยี่สิบเมตร
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยก็ต้องนำผู้บาดเจ็บ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก
จากสี่ศพเพิ่มอีกสองศพ
รวมทั้งหมดหกศพเลยนะคะ
นายวิมลวิเศษสัตว์อายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นคนขับรถตู้คันที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุ

ฉลองเทศกาลที่บ้านเกิด

ตอนขับมาถึงผ่านทางรถไฟ
จังหวะนั้นรถไฟวิ่งมาพอดีค่ะ
ก็เลยทำให้รถไฟพุ่งชนทางด้านซ้ายของตัวรถอย่างแรงเลย

เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบว่ากรณีนี้ที่มันเกิดขึ้น
เรื่องของแผงกั้นเรื่องของสัญญาณเตือนเป็นยังไง
ปรากฏว่าพอเข้าไปตรวจสอบ
ก็พบว่าเจ้าหน้าที่การรถไฟเขาจะใช้แผงเหล็กกั้นถนน

แต่ทีนี้คนขับให้การว่าไม่เห็น

ก็เลยขับรถข้ามทางรถไฟตามหลังรถกระบะคันหน้า
แต่คันหน้าเนี่ยรอดนะ รถตู้คันนี้ถูกชน
ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะไปสอบสวน
หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปว่าเอ๊ะสรุปแล้วคือแผงเหล็กกั้น
มันกั้นไว้หรือเปล่าหรืออย่างไรนะคะ
เห็นบอกว่ามืดด้วยไฟก็ไม่ค่อยมีนะฮะมองไม่เห็น

นี่ไปบันทึกภาพขณะที่รถเก่งพุ่งชนคนเดินข้าม
เนี่ยครับนะฮะบนถนนสายเชียงใหม่ลำปางครับ
ฝั่งขาเข้าเมืองในพื้นที่ของอำเภอเมืองเชียงใหม่
ในคลิปจะเห็นว่ารถเก่งคันนี้นะฮะด้านขวาเนี่ยสีขาวขับมาตามปกติ
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุมีผู้ชายคนหนึ่งเดินข้ามแบบ

ก่อนจะถูกชนร่างกระเด็นไปตกอยู่บริเวณหลังคาของรถอาการสาหัสเลย
ต่อมากู้ภัยก็เข้าไปช่วยเหลือปั๊มหัวใจ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก็ยังไม่ทราบชื่อของคนเจ็บส่วนคนขับรถเก่งก็เชิญตัวไปสอบส่วนแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป ไปดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมอุบัติเหตุ เป็นรถกระบะเสียหลักแล้วก็ไปชนต้นไม้พลิกคว่ำแบบนี้ค่ะ
เกิดขึ้นที่ถนนสายหนองจิกดอนหวานที่อำเภอเมืองมหาสารคาม
ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะสองราย
คนหนึ่งเป็นผู้ชายอายุ สามสิบเอ็ด ปี ส่วนอีกคนนึงคืออายุ ยี่สิบสี่ ปี
ทีนี้กู้ภัยก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะ
แล้วก็นำตัวส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะคะ
คนขับรถเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นขับรถมาดูหมอลำที่บ้านหนองโน
ทีนี้พอมาถึงจุดตรงนี้ที่เกิดเหตุจู่รถมันก็เสียหลัก
แล้วก็ไปชนต้นไม้ข้างทางชนไปสามต้นแล้วก็พลิกคว่ำมาค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอันดับหนึ่งคือเรื่องของเมาแล้วขับ
และอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นเสียเจ้าของธุรกิจอะไรรถยนต์

ชนรถของรองผู้อำกับกองปราบ
ในรถมีภรรยาภรรยาด้วยมีลูกด้วย
ตัวของรองภูมิกับกับภรรยาเสียชีวิตเลย
ใช่ค่ะส่วนลูกสาวเนี่ยสาหัสเลยครับ
เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจมากเลย

กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างของพันธบรวจโทจตุพรงามสุวิชากุล
รองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการสองกองปราบราม
ออกจากซากของรถเก๋งซูซูกิสวิปสีขาว
เขาเสียชีวิตคาเบาะนั่งคนขับ
คอนโซลมันอัดทับร่างเขาอยู่
ชนสูตรเบื้องต้นโอ้โหมีแผลชะกันทั้งที่บริเวณหน้าแล้วก็ลำตัวครับ
หลังจากเกิดอุบัติเหตุนะฮะรถเบนท์ก็ชนเข้าไป

เหตุเกิดบนถนนทวีวัฒนากาญจนาพิเศษนะครับ
ที่เกิดเหตุนั้นอยู่บริเวณกลางสะพานข้ามครอง
จากนี้ก็พบผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต

ก็คือมีทางด้านของผู้โดยสารที่นั่งมา
เด็กหญิงพิยาภางามสุวิชากุล
อันนี้เป็นลูกสาวอายุสิบหกปีอันนี้บาดเจ็บสาหัส

นางนุชชนาธิ์อายุสี่สิบสี่ปี

สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มีเสียชีวิตสองบาดเจ็บหนึ่งนะครับ
ขณะเดียวกันในที่เกิดเหตุก็ไปพบรถเก๋ง
สภาพด้านหน้าขวาพังยับเยินเหมือนกันนะฮะ

คนขับนายสมชายเวมโรธพิพัฒน์อายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นถึงผู้บริหารระดับสูงของบริษัท
คาร์บอนแอนด์กราไฟท์จำกัด

โอ้สภาพนี่เมาแอเลยฮะ

ก็เลยต้องนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักสารแดง
จากการตรวจโอ้โหปริมาณแอลกอฮอลสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

คือเขากำหนดให้ไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็น

ร้อยตำรวจเอกพิพัฒน์ภูลพุทธาครับ
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสนสารแดง
บอกว่าต้องรอให้คนขับเบนท์
คือเหตุการณ์เกิดเมื่อคืนนะฮะห้าทุ่ม

ก็เลยเอาเข้าห้องขังที่สอนอสารแดงเอาไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวรอสั่งคือเมื่อเช้านี้ก็มีการสอบปาก

ก็อย่างที่บอกไม่ได้สอบสวนต้องรอให้สั่งก่อน
ต้องสอบสวนทั้งคนขับทั้งคนเจ็บ

รวมทั้งต้องไปไอ้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเมาแล้วขับ
แล้วก็นำตัวเข้าห้องขังให้สั่งก่อน

ให้แพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลสิริราช
สูตรเพื่อหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะรายงานข่าวบอกว่านายสมชายเนี่ย
เป็นเจ้าของโรงงานผลิตแล้วก็จำหน่ายชิ้นส่วนรถยนต์ประเภทกราไฟ
อย่างที่บอกไปนะฮะค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ล้ำสมัยที่สุดใน
เอเชียเลยนะรวมทั้งผลิตชิ้นส่วนของรถยนต์
เอาเป็นว่าคือคือรวยอะครับเป็นเสียเลยแหละว่างั้นเถอะนะครับ
ก็นี่แหละคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่เอาเข้าห้องขัง
ที่สนสารแดงเมื่อคืนแล้วเนี่ยนะคะก็มีความคืบหน้า
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยทางด้านพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเดินทางไปที่สนสารแดงเลยนะคะ
ไปสอบปากคำด้วยตัวเองเพราะว่าคดีนี้นี่ถือว่าเป็นคดีสำคัญมากเลยนะ
แล้วข้อมูลที่ทางพลตำรวจเอกวิรัชัยเปิดเผยเนี่ยเขาบอกว่า
นายสมชายผู้ต้องหาก็ให้การเบื้องต้น
บอกก่อนเกิดเหตุสักช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนตอนนั้นเนี่ย
คือมีการไปตีก๊อฟแล้วก็ดื่มเบียร์ไปห้าขวด
แล้วก็เลยขับรถกลับบ้านแล้วบ้านอยู่ห่างจากสนามก๊อฟไม่ได้ไกลอะค่ะ
ประมาณสองกิโลเมตรตอนที่ขับรถมาเนี่ยจำภาพอะไรไม่ได้เลยนะ
จำเหตุการณ์ไม่ได้มารู้ตัวอีกทีนึง

คือเหมือนกับหลับด้วยแล้วก็เมาด้วยค่ะ
ทีนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยก็บอกว่าถือว่าเป็นพฤติกรรม
ที่บอกได้เลยว่าผู้ที่ขับขี่รู้ตัวอยู่แล้วไง
ว่าไม่มีศักยภาพไม่มีสติในการขับขี่แต่ก็ยังฝืน
คิดว่าเออสองกิโลถึงบ้านแล้วแล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตมีผู้บาดเจ็บ

ที่ทางพนักงานสอบสวนจะไปใช้ประกอบการแจ้งข้อหานัก

ไม่ใช่ข้อหานี้อย่างเดียวนะยังมีอีกสองข้อหา
คือหนึ่งเมาแล้วขับแล้วก็อีกหนึ่งข้อหาคือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งทางนายสมชายผู้ต้องหาเองก็ยินดีให้ปากคำในชั้นพนักงานสอบสวน
ตอนนี้ยังสอบปากคำไม่เสร็จเลยค่ะคุณผู้ชม
ขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังตามขั้นตอน
ตอนนี้ มีการกำชับแล้วให้เยียวยาครอบครัวผู้ที่ประสบเหตุให้ดีที่สุด
อันนี้ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะ
รับวันแรกของเจ็ดวันอันตรายซึ่งก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ